เรื่องต่อไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดเลย
เดินทางเข้าไปในไร่ในป่ากำลังจะไปทำไร่ทำสวน
แล้วก็ไปพบกับรอยเท้าประหลาด
ประหลาดมากเพราะว่ารอยเท้านี้มีขาแค่ข้างเดียวค่ะ

ตัวไรนั่น นั่นดิตัวไรมีแค่ข้างเดียวอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะดูคุณผู้ชมนี่นี่รอยเท้าแบบนี้
นี่คือร่องรอยเท้าสัตว์แปลกประหลาดนะ
มีทั่วบริเวณพื้นที่ไร่หลังสวนศิลปาชีพ
ผาบ่าวผาสาวบ้านนาซำแซง
อยู่ที่ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ซึ่งรอยเท้านี้เป็นรอยเท้าเดียวอยู่ที่พื้นดิน
แล้วเป็นแนวตรงเกือบสิบรอยเท้า
ระยะห่างของรอยเท้าประมาณห้าสิบเซนติเมตร
มีรอยเท้าเป็นระยะทางยาวไปร้อยเมตรแต่เท้ามีเท้าเดียว
คุณอดาลีนนามาใหม่เล่าให้ฟังบอกว่า
พบรอยเท้าประหลาดนี้เป็นแนวยาวออกมาจากตีนภูสวนยาง
เธอก็รู้สึกแปลกที่เอ๊ะรอยเท้าลักษณะนี้มันเหมือนการกระโดดนะ
กระโดดก้าวกระโดดก้าวเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ดูจากลักษณะนะคะของระยะทางเหมือนการกระโดดคุณเห็นไหม
ดึง ข้ามไป แต่พอสอบถามชาวบ้านบางคน เหรอ เออ
เขาบอกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นหมูอ้นนะ
แต่ถ้าเป็นหมูอ้นเนี่ยก็น่าจะมีสี่เท้ามากกว่า
แต่ที่เห็นเนี่ยเป็นแค่รอยเท้ารอยเดียว
สำหรับพื้นที่นี้นะคะอยู่ติดกับถ้ำผาบ่าวผาสาว
เคยมีผู้เท่าผู้แก่เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีสัตว์
ก็มีพวกเสือหมีแล้วก็สัตว์ป่าอื่นเนี่ยก็อาศัยอยู่นี่แหละ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ถ้ำแต่ปัจจุบันน่ะไม่มีแล้วสัตว์ป่าเนี่ย
แล้วผู้เท่าผู้แก่ก็เล่าให้ฟังต่อบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย
มีคนตายในถ้ำผาบ่าวผาสาวหลายคน
แล้วก็มีการนำศพลงมาจากถ้ำ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวเราสอบถามไปนะคะ

คุณดูนะคะผู้เท่าผู้แก่บอกว่านี่
ลักษณะน่าจะเป็นผีโป่งหรือผีกองกอย
ผีกองกอยตำนานเล่าขานในสมัยก่อน
คือผีกองกอยเนี่ยจะมีขาเดียวแล้วเวลากระโดด
มันจะกอยคุณนึกออกป่ะ
ก็เลยเรียกว่า ผีกองกอย
คือเวลามันเดินมันต้องกระโดดเพราะว่ามันมีขาเดียว
แล้วมันจะชอบมากินดินโป่งแล้วจะออกจากป่ามาตอนกลางคืน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องเล่าของผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ประกอบกับลักษณะของรอยเท้ามันมีรอยเท้าเดียว
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นผีโป่ง
หรือว่าผีกองกอยอย่างที่ผู้เท่าผู้แก่เขาว่ากัน
แต่มันก็เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่าขานกันมาสำหรับผีกองก้อย
ยังไม่เคยมีใครพบเห็นผีกองกอยจริงนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องความเชื่อนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า